ทุกผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าคดีโหดเยี่ยมที่เกิดขึ้น
กับคุณยายมะลิแล้วก็น้องจิลนะฮะ
รวมทั้งน้องอีกคนหนึ่งด้วยที่บาดเจ็บสาหัส
ยายมะลิกับน้องจิลเนี่ยก็ถูกนายภูล่าหนุ่มลาววัยยี่สิบห้าปี
เข้าไปขโมยของในบ้านนะฮะที่ย่านพระประแดงสมุทรปราการ
แล้วก็คุณยายมาเห็นก็เลยถูกปาดคอเสียชีวิตในห้องน้ำ

มีเด็กสองคนนอนอยู่เป็นเด็กผู้หญิง
ตื่นมาเห็นก็เลยบีบคอแล้วปาดคอทั้งคู่เลย
น้องอายุสิบสองก็เสียชีวิต
น้องอายุเก้าขวบก็สาหัส

คือเรื่องนี้ทางญาติของคุณยายมะลิ
แล้วก็น้องจิลนะฮะที่เสียชีวิตเนี่ยก็เรียกร้อง
บอกว่าอยากให้ตำรวจนำตัวผู้ต้องหามาขอขมาศพ
จะได้ถือว่าจบสิ้นกันไป
หมดเวรหมดกรรมต่อกันไปสำหรับผู้ตาย
แต่ว่าญาติเขาเนี่ยบอกว่าเขาไม่อโหสิกรรมให้แน่
แต่ว่าสำหรับผู้ตายแล้วเนี่ยอยากให้มาขอเข้ามาศพ
อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องการทำแผน
ในเมื่อตำรวจไม่พามาทำแผน
ใช้วิธีจำลองเหตุการณ์ที่สพที่สถานีตำรวจแทนเนี่ย
ตรงนี้ญาติเขาก็เขาก็ยังติดใจอยู่นะครับ
เพราะฉะนั้นความคืบหน้าของเรื่องนี้เนี่ย
มันก็เป็นความเห็นแล้วก็ความรู้สึกที่สะท้อนออกมา
จากทางฝั่งของผู้ที่สูญเสียนะครับ
แล้วเดี๋ยวฟังภรรยาของนายภูล่าวันนี้ให้สัมภาษณ์ด้วย คือเป็นชาวลาวที่ไม่มีบัตรไม่มีเอกสารอะไรเลยเข้ามาอยู่ใน ไทย ค่ะ อืม
ออกรอบล่าสุดก็เข้ามาแบบผิดกฎหมาย

มีลูกด้วยสองเดือน
วันนี้ครับบรรยากาศที่วัดบางกระเจ้ากลาง
ตำบลบางยออำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของยายมะลิอิ่มสวัสดิ

และเด็กหญิงอิสยาเพิกเฉยหรือน้องจิลวัยสิบสองปี
ที่ถูกนายภูล่าฆ่าปาดคอนะฮะ
บรรยากาศก็ยังเป็นไปอย่างโศกเศร้านะครับ
ญาตินำศพคุณยายมะลิแล้วก็น้องจิล
สวดพระอภิษฐรรมศพในสาราเดียวกันนะครับ
ซึ่งญาติของคุณยายมะลิแล้วก็ญาติของน้องจิลเนี่ย
ก็ยังเศร้าเสียใจมากทำใจไม่ได้กับการจากไป
แบบกระทันหันแล้วก็เสียชีวิต
ด้วยการถูกคนร้ายฆาตกรรมแบบนี้นะครับ
นายชัยทัศน์สนิทวงลูกชายของคุณยายมะลิ
เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับครอบครัวนะครับ
บอกว่านับตั้งแต่เกิดเหตุ
ครอบครัวก็เปลี่ยนไปทุกอย่าง
ทุกคนกินไม่ได้นอนไม่หลับ
เพราะคิดถึงตอนที่เคยอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน

เพื่อนบ้านในชุมชนทุกคนรักแม่มาก

แม่ก็คือเป็นคนที่เอื้อเฟื้อแล้วก็ใจดีอยู่ด้วยตลอด

มีปัญหาอะไรอยากให้ช่วยเหลือมาหาแม่อยู่ตลอด
เรื่องที่เกิดขึ้นลูกชายบอกว่าตัวเองก็รู้สึกผิดนะ
ที่ไม่สามารถดูแลแม่ได้
ก่อนหน้านี้เคยชวนแม่ให้ไปอยู่ด้วยกันที่บ้านที่บางใหญ่จังหวัดนทบุรี
แต่แม่บอกว่าแม่รักบ้านหลังนี้มากที่พระประแดงสมุทรปราการที่เปิดขายของชำอยู่เนี่ย

ก็เลยไม่ยอมไม่ยอมย้ายไปไหน

ตอนนี้อยากจะจัดงานศพให้กับแม่ให้ดีที่สุดเป็นครั้งสุดท้าย ตั้งแต่แม่เสียไปนะ ผมแทบไม่หลับมาสามวันคิดถึงแม่ตลอดเคยไปไหนด้วยกันเคยเถียงกัน
ชีวิตอยู่เขาว่าเราเราเถียงเขา เราก็ คิดเออเราไม่น่าเถียงแม่เลยนะเราอันนี้นะ หลายอย่างครับ
ผมไม่ได้หลับมาสามคืนแล้วตั้งแต่แม่เสีย
มันไม่หลับเลยมันหลับตาก็เห็นแต่แม่
รู้สึกผิดมากที่ไม่ได้อยู่กับแม่
รู้สึกผิดมากที่บังคับแม่ไม่เอาไปอยู่ด้วยไม่ได้
ถ้าผมรู้เป็นอย่างนี้ผมจะทำทุกอย่างเพื่อจะเอาแม่ไปอยู่กับผม
หรือไม่ผมก็อาจจะมาอยู่กับแม่
เด็กก็ต้องย้ายบ้านย้ายโรงเรียนย้ายสังคมใหม่
น้องสาวก็ต้องขายบ้านหลังนี้น้องสาวก็ต้องไปเปลี่ยนสังคมใหม่หมดนะครับ
บ้านหลังนี้ที่เราเคยอยู่กันแบบอบอุ่นก็ต้องขายทิ้งหรือไม่ก็กลายเป็นบ้านล้างไป
แต่แค่คนคนเดียวที่มันทำเพื่อความสะใจเนี่ย
ผลที่ตามมาก็คือว่า ทั้งเด็กคนที่ตายพ่อแม่เขา
และครอบครัวผมได้รับหมดทุกคนเลย
แล้วผู้ต้องหานี่ก็บอกขอใช้สิทธิ์ไม่มาขอเข้ามาศพ
ทุกอย่างจะไปว่าในชั้นศาลอะไรก็ว่าไปเนี่ยนะ
ขณะที่วันนี้นะครับเมื่อช่วงเช้าตำรวจสภพระประแดงก็ได้ให้ญาติของผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้บาดเจ็บ
มาพบที่สถานีตำรวจนะครับเพื่อแจ้งสิทธิ์เกี่ยวกับ

บอกว่าแม่แล้วก็เป็นแม่ของน้องข้าวหอมอายุเก้าขวบ
บอกว่าตอนนี้ในส่วนอาการของน้องข้าวหอมเนี่ยปลอดภัยแล้ว

ยังต้องใช้สายยางสอดไปในลำคอ

ส่วนหลอดลมที่ขาดตอนนี้เย็บเอาไว้

อย่างน้อยก็ประมาณสามอาทิตย์ที่ต้องดูอย่างต่อเนื่อง
คือนายภูล่าเนี่ยปาดคอน้องข้าวหอมคือปาดคอจนถึงหลอดลม
แต่ว่าปาดคอน้องข้าวหอมเนี่ยทีเดียว
น้องก็เลยบาดเจ็บสาหัสยังโชคดีไม่ถึงเสียชีวิต
แต่น้องจิลเนี่ยโอ้โห โดนไปหลายทีไม่ยั้งเลยจนเสียชีวิตนะครับ
แม่ของน้องข้าวหอมนะฮะซึ่งก็เป็นลูกสาวของคุณยายมะลิบอกว่า
ตอนนี้เธอรู้สึกเหมือนกับไม่เหลืออะไรแล้วนะครับ
เพราะว่าศูนย์เสียแม่ส่วนลูกสาวเพียงคนเดียวก็บาดเจ็บสาหัส
สภาพจิตใจบอบช้ำมากที่เป็นห่วงและกังวลที่สุดตอนนี้ก็คือ
สภาพจิตใจของลูกสาวนะฮะ
น้องข้าวหอมเนี่ยเห็นแล้วก็รับรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหมด
ประโยคแรกที่สื่อสารผ่านข้อความบนกระดาษ
ก็คือถามหายายมะลิกับน้องจิลว่าเป็นยังไงบ้าง
ทั้งที่น้องข้าวหอมเองเนี่ยรู้อยู่แล้ว
ยายมะลิกับน้องจิลถูกนายภูล่าฆ่าจนเสียชีวิต
นางสาวนิรมนต์ยังบอกด้วยว่าทุกวันนี้คิดถึงแต่ภาพที่อยู่กันสามคนนะครับ
แล้วก็ไม่สามารถจะกลับไปอยู่บ้านที่เกิดเหตุได้อีกแล้ว
เพราะทำใจไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้น
แล้วก็ยังไม่รู้ด้วยว่าจะเดินหน้าต่อไปทางไหน
แต่ก็ต้องเข้มแข็งเพราะว่าต้องดูแลน้องข้าวหอมต่อ
หากเป็นไปได้อยากให้นายภูล่าได้รับผลกรรมแบบเดียวกับที่ทำกับคนอื่น
รับว่าตอนนี้ยังโกรธแค้นมากแต่ก็อยากให้มาขอขมาศพ

เป็นยังไงเขาจะโดนอะไร
ค่า ที่เขาโดนเจ็บแค่ไหนมันก็ไม่มี
ค่าอะไร คืออยากให้เขาก็ โดนเหมือนกัน โดนเหมือนกันนี่คือความหมายของคุณแม่คือว่าที่เขา ทำกับครอบครัวเรายังไงให้โดนกลับไปอย่างนั้นใช่ไหม เขา เคย ทำอะไร ใช่ เล็กไม่รู้ว่าอโหสิกรรม ตอนนี้มันแปลว่าอะไร คือเล็กไม่
คิดถึงเขาเลยไม่ไม่ใน
หัวสมองไม่ได้มีคำคำนี้
ชื่อนี้อะไร
คิดแต่เรื่องดีว่าเราเคยทำ
อะไรกันมา เราอยู่กันยังไง
เช้าเราทำอะไรกันบ้างคิดแต่เรื่องแค่นี้ ก็เลยไม่ได้คิดเรื่องอโหสิกรรมไม่ได้คิดเรื่อง
เหตุการณ์นี้คุณยายมะลิกับน้องจิลอายุสิบสองปี

น้องจิลเนี่ยจริงแล้วไม่ได้เป็นหลานแท้ของคุณยายมะลิ

น้องจิลเนี่ยเป็นหลานของยายเตี้ยนะคะ

เตี้ยก็เลยมาให้สัมภาษณ์ถึงความรู้สึกที่ต้องสูญเสีย
น้องจิลหลานสาวอายุสิบสองปีไปนะคะ
ก็บอกว่าตอนนี้ครอบครัวยังทำใจไม่ได้จริง
เป็นการสูญเสียที่ไม่ทันตั้งตัว

แต่คงไม่ได้มางานศพลูก
ก่อนเกิดเหตุไม่ได้มีรางสังหรณ์บอกเหตุล่วงหน้า
วันนั้นเนี่ยก็ไม่ได้เจอหน้าหลานสาวทั้งวันเลย
วันนั้นก็รู้สึกไม่สบายใจแปลกนะ

รู้ข่าวตอนเช้าคือซุดเลยค่ะ

สิ่งที่นายภูล่าทำมันเฮี่ยมโหดเกินมนุษย์
ทั้งที่เป็นคนรู้จักกัน
จะไม่มีวันให้อภัยหรืออโหสิกรรมอย่างแน่นอน

ทำอะไรไว้ก็อยากให้ได้รับกรรมอย่างสาสมค่ะ
ก่อนหน้านี้เคยบอกว่าอยากให้นายภูล่ามาขอขมาหน้าศพนะคะ
แต่คุณยายเตี้ยบอกว่าตอนนี้ไม่ต้องละ

จะทำให้นายภูล่าได้รับการลดโทษหรือเปล่า

เหมือนกับสำนึกผิดมาขอคำมามาขอโทษเนี่ย

ครอบครัวก็เลยตัดสินใจเผาศพน้องจิลพร้อมกับคุณยายมะลิเลยนะคะ

ส่วนภรรยาของนายภูล่า
ถ้าจะมาร่วมงานศพก็มาได้นะ

ไม่ได้ไปร่วมกันทำผิดกับนายภูล่าค่ะ
ภรรยาของนายภูล่าถ้าอยากมาก็ยินดีให้มา
ไม่ต้องแล้วขอให้เขารับโทษหนักไปคือประหารชีวิตค่ะไม่โหสิกรรมก็จะบอกให้รับโทษอย่างเดียวคือประหารอะไรก็ไม่โหสิกรรมทั้งนั้น ครอบครัวเขามีคุณเล่าเดียวที่คนผู้ร้ายคนเดียวที่เราจะ นั่น ที่เราจะ โกรธหรือว่าไม่ให้อภัยเมื่อทำอะไรไว้ก็ขอให้รับกรรมสุดๆไปนะ

อย่างที่เอาชีวิตพวกที่เอาของมาแลกไป

ด้านนายปัญญาเจ๊สแมนมีศักดิ์เป็นลุงของน้องจิลนะคะ
ก็บอกว่าทุกวันนี้ภาพตอนที่เห็นร่างของน้องจิลนอนเสียชีวิตอยู่

ไม่ว่าใครเห็นภาพนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นคนในครอบครัว
เห็นภาพนี้ต้องสะเทือนใจอยู่แล้ว
หลังเกิดเหตุน้องจิลไปเข้าฝันญาติที่อยู่ในต่างประเทศด้วยนะคะ
เหมือนกับบอกว่าอยากกินอาหารอร่อย
แล้วก็บอกว่ามาทำหนูทำไม

ไปเข้าฝันบอกป้าบอกป้าเขาบอกน้าเขาที่
ที่ต่างประเทศว่าอยากกินนู่นอยากกินนี่
ว่าอยากเห็นหน้าคนที่ฆ่าเขาอย่างนี้เขานอนหลับอยู่อะไรประมาณนี้ฮะ
มันรับไม่ได้มันไม่มีใครรับได้สภาพนี้
ให้เป็นคนอื่นเห็นก็รับไม่ได้ไม่ต้องคนในครอบครัว

คือมันไม่น่าทำกับคนแก่กับเด็ก

แค่ขู่เขาก็กลัวกันแล้วไม่ต้องไปทำถึงขนาดนั้นนะ
คือวันนี้ที่สพพระประแดงเนี่ย
จากจะเชิญญาติของผู้เสียชีวิตกับผู้บาดเจ็บ
ไปพูดคุยเรื่องสิทธิต่างที่ได้รับแล้วเนี่ยนะฮะ
ก็ยังได้ เรียกนางสาวปวีนาโพดิหลก
วัย ยี่สิบห้า ปีภรรยาของนางภูล่ามาพูดคุยเรื่องข้อมูลต่างๆอะไรด้วยนะครับ
ก็เลยทำให้ได้เจอหน้ากันเป็นครั้งแรกนะครับระหว่างญาติผู้บาดเจ็บผู้เสียชีวิต
กับภรรยาของนายภูล่าผู้ต้องหานะฮะแต่ว่าไม่ได้คุยอะไรกันแค่เจอกันนะครับ
อย่างไรก็ตามนะครับ นางสาวปวีนาภรรยาของนายภูล่าผู้ต้องหา
ก็กล่าวกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับด้วยน้ำตานองหน้าตลอดเวลา
รับว่าสามีเนี่ยเป็นคนที่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ห้ามปรามหลายครั้งแต่ว่าไม่สำเร็จ
ก่อนก่อเหตุก็เสพยาบ้าแล้วก็มาก่อเหตุสลดเกิดขึ้น
ซึ่งตัวเองก็ไม่คิดว่าสามีจะกล้าก่อเหตุรุนแรงขนาดนี้
แต่เมื่อเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วก็ไม่อยากซ้ำเติม
เพราะยังไงก็เป็นพ่อของลูกซึ่งลูกเพิ่งคลอดได้เพียงสองเดือน
ตั้งแต่เกิดเหตุยอมรับว่าไม่กล้าไปสู้หน้าญาติของผู้ตาย
เนื่องจากเป็นคนรู้จักกันไปมาหาสู่กัน
และเข้าใจว่าทางญาติของผู้เจ็บและผู้ตายยังโกรธแค้น
แต่ก็ได้กล่าวขอโทษแทนนายภูล่าทั้งน้ำตา
อยากให้ทุกคนให้อภัยเพราะถือว่านายภูล่าตอนนี้
ก็ได้รับโทษในสิ่งที่ทำแล้ว
ไม่เคยได้ไปนะตั้งแต่เกิดเหตุ คือเราก็ไม่กล้าไปสู้หน้าเขาด้วยอย่างหนึ่งคนรู้จักกันทั้งนั้น เราก็เข้าใจว่าเขาก็
พี่น้องลูกเมียแม่ไม่ได้ยุ่งเกี่ยว
ก็อย่าขาดแค้นกันเลย

อยากไปแต่ก็ไม่มีใครกล้าไป

อันนี้คือในมุมของ เมียของนายภูล่า
ก่อคดีแล้วนอกจากตัวเองต้องไปอยู่ในคุกเนี่ย

ขณะที่ทางในอำเภอพระประแดงนะครับ
ของฝั่งของผู้ที่สูญเสียนะครับ
บอกว่าทางอำเภอก็ยินดีให้ความช่วยเหลือทุกด้าน
เดี๋ยวจะประสานกรมสุขภาพจิตและเจ้าหน้าที่จากพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ให้ไปดูแลเยียวยาจิตใจให้กับญาติผู้เสียชีวิต
ส่วนน้องข้าวหอมที่บาดเจ็บสาหัสก็จะดูแลค่ารักษาพยาบาลให้นะครับ
แล้วก็เตรียมเรื่องการหาที่อยู่อาศัยแห่งใหม่ให้ด้วย
เพื่อไม่ให้กระทบกระเทือนกับจิตใจของเด็กนะครับ
นอกจากนี้ก็จะ ทำโครงการหมู่บ้านสีขาวโดยเฉพาะปัญหาเรื่องยาเสพติด
โดยจะเอ็กซอเรย์พื้นที่เพื่อตรวจสอบบุคคลที่ติดยาเสพติด
แล้วก็เอาตัวมาบำบัดนะฮะเพื่อป้องกันเหตุอาทยากรรมอะไรพวกนี้

ใช่ นายภูล่าก็โดนไปห้าข้อหานัก ๆค่ะ ครับ ครับ
คนตายโดยเจตนาพยายามฆ่าชิงทรัพย์แล้วก็ทารุณกรรมสัตว์
รวมถึงที่อยู่ในเมืองอยู่ในประเทศไทยโดยแบบเกินกำหนดด้วยห้าข้อหานะคะ